อุทัยธานีครับเด็กสิบห้าฟันคอเด็กสิบสี่ตายเลยคุณผู้ชม
คือเหตุเกิดจากต่อยกันที่โรงเรียนก่อน
ต่อยกันที่โรงเรียนเสร็จปั๊บนะครับ
ก็นัดกันมาเคลียร์แล้วมาก่อเหตุแบบนี้
แต่ฝั่งของผู้สูญเสียเขาบอกว่าโอ้โหไอ้ฝั่งผู้กระทำเนี่ย
พาพ่อมาด้วยพ่อไม่ห้ามลูกเลยเหรอนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนนี้ครับบ้านไผ่งามตะบนระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
เจอร่างของเด็กชายอายุสิบสี่ปีถูกฟันที่คอเสียชีวิตครับ
แล้วก็เจอมีดหัวตัดก็เก็บไว้เป็นหลักฐานที่เกิดกลางดึกของเมื่อวานนี้
เพื่อนรุ่นพี่ของผู้ตายอายุสิบหกปีนะครับ
เป็นคนโทรแจ้งตำรวจว่าถูกเด็กชายเอเป็นนามสมมุตินะคุณผู้ชม
อายุสิบห้ากับพ่อของเอเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาไล่ฟันนะครับ
วันนี้ญาตินะครับพานายบุญชูกับเด็กชายเอลูกชายเนี่ย
มอบตัวที่สพลานศักดิ์แล้วก็มีกลุ่มเด็กผู้ชายและครอบครัวของทั้งสองฝั่งมาให้ข้อมูล
สอบสวนเบื้องต้นนะครับชนเหตุมันมาจากแบบนี้คุณผู้ชม
เด็กชายเอกับผู้ตายต่อยกันที่โรงเรียนต่อยกันที่โรงเรียนแล้วก็ล่าสุดก็คือเมื่อเช้าวานนี้
ครูเนี่ยเชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาพบแต่เด็กชายเอพาอามาเคลียร์กันเสร็จ
คู่กรณีหาเรื่องมาทำร้ายพยายามขี่รถหนีแล้วแต่
ผู้ตายเสียชีวิตข้างถนนใช่ไหมน้อง ใช่ครับ

เอาเอาอะไรหมกไว้ไม่รู้ อ๋อเอาอะไรหมกไว้ใช่ไหมอ๋อ
ก็ไปอุ้มเขาขึ้นมาผมนึกว่าเขายังไม่ตาย
ฟันจากด้านหลังนะแล้วก็ขี่รถมาชี้หน้าเขากับพ่อรวมทั้งถูกฝ่ายผู้ตายเนี่ยนะครับ
ฟันโดนมือก่อนก็เลยฟันตอบโต้ว่างั้นเถอะ
ยายของผู้ตายเล่าบอกว่าหลานชายกับคนก่อเหตุก็เป็นเพื่อนรักกันนะ
พอไปมีกลุ่มเพื่อนใหม่ก็แยกกันใช่ไหม
ก่อนเกิดเหตุหลานขี่รถออกไปซื้อของกับเพื่อนไปเจอกับฝั่งผู้ก่อเหตุยกพวกมา
หลานก็เลยขี่รถนะครับออกมาจนถูกทำร้ายเสียชีวิต
ครอบครัวคล่องใจนะคล่องใจเพราะว่าเด็กทะเลาะกันแต่ทำไมผู้ใหญ่มาชี้นำแบบนี้
ป้าของผู้ก่อเหตุนะครับบอกว่าหลานกับผู้ตายเนี่ยมักจะต่อยกันประจำแหละนะครับแล้วก็อยากย้ายโรงเรียนแล้วเพราะเพื่อนแกล้งเหลือเกิน ผู้ตายกับเพื่อนเนี่ยนะครับ รุมกระทืบหลานครูก็นัดไปคุยพอส
ทุ่มเด็กสองกลุ่มก็ยกพวกมาต่อยมาตีกันนี่แหละนะครับแล้วก็แยกย้ายกัน
จนห้าทุ่มผู้ใหญ่บ้านมาบอกเฮ้ยเรื่องใหญ่แล้วนะครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วเนี่ยครับ
เกิดเหตุตายแบบนี้แหละเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายบุญชูกับลูกชาย
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ